เรื่องหมู่บ้านป่าแหว่งป่าแหว่งแลนด์
ที่เป็นบ้านพักตุลาการศาล
ในพื้นที่เชิงดอยสุเทพที่เชียงใหม่
คือเราก็ได้ยินกระแสต่อต้านมาอย่างต่อเนื่อง

กับกิจกรรมที่จะมารวมตัวกัน
ซึ่งทางเครือข่ายเขาก็ยืนยันนะ

เพื่อที่จะชุมนุมแสดงพลังอะไร
แต่เป็นการรวมตัวกันเพื่อเป็นการประชุมกัน

พื้นที่ตรงนี้ก็อยากให้รื้อ

เป็นโครงการเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า

ไปผูกตามต้นไม้ไปติดตามบ้านแสดงสัญลักษณ์
ทีนี้นายกรัฐมนตรีค่ะคุณผู้ชม

ยกบอกเป็นห่วงมากเรื่องนี้นะฮะ

แล้วก็ตัวนายกเองไม่ได้สบายใจเลยนะ
เพราะว่ามีผลกระทบกับคนไทยทั้งประเทศ
โดยได้มอบหมายให้นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
นำคณะทำงานเข้าไปพูดคุย
เข้าไปหาทางออกร่วมกัน แล้วสิ่งที่นายกบอกว่าอยากให้ทำก่อนเลย เนี่ยคือเรื่องของการปลูกป่า แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าพื้นที่ตรงนี้ จะไม่มีใครไปอยู่แน่นอน เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้อนุมัติให้ใครไปอยู่ครับครับ บริหารจัดการป่าดูสิว่ามันจะใช้เวลาในฤดูฝนหน้า

ทำให้พื้นที่เหล่านั้นเป็นพื้นที่ป่าได้เหมือนเดิมหรือไม่นะครับ
เรื่องอื่นก็เดี๋ยวเจรจาว่ากันต่อไปนะ

เห็นบอกจะมีการเคลื่อนไหวแล้วก็ดีผมขอร้องนะครับ

แล้วก็มีคนมาฉวยประโยชน์เข้าไปอีกนะครับ
คือนายกรัฐมนตรีพูดในรายการบอกว่าขอให้ไว้ใจตน
เหมือนที่เคยไว้ใจตลอด สี่ ปีที่ผ่านมานะครับ
เราจะต้องหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับประเทศ
ข้อสำคัญอย่าไปแสดงความรังเกียจชิงชังข้าราชการของศาล
เพราะไม่ได้เป็นคนไปสร้างเอง
เป็นนโยบายของรัฐบาลช่วงที่ผ่านมาครับ
คราวนี้ก็ต้องมาดูว่าจะบริหารจัดการกันต่อไปอย่างไร

เพราะว่าผมเองยังไม่อนุมัติให้ใครไปอยู่ทั้งสิ้นนะครับ
ต้องลองบริหารจัดการป่าดูว่ามันจะใช้เวลาในฤดูฝนหน้า

จะทำให้พื้นที่เหล่านั้นเป็นพื้นที่ป่าได้เหมือนเดิมหรือไม่
ดังนั้นอย่าเพิ่งมากดดันอย่าเพิ่งมาเคลื่อนไหวกันนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนทางด้านเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ
ก็มีการจัดเสวนาเชิงวิชาการขึ้นนะคะ
หัวข้อก็คือผลกระทบจากบ้านป่าแหว่ง
สู่ระบบนิเวศชุมชนและสังคม
โดยมีเครือข่ายนักวิชาการ เครือข่ายภาคประชาชนเข้าร่วมเสวนา
งานนี้จะจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงใหม่
ช่วงบ่ายวันนี้อันนี้เป็นกิจกรรมบ่ายวันนี้ที่จะจัดขึ้น
ส่วนวันพรุ่งนี้คุณสืบสกุล ใช่ฮะ
ก็จะต้องรอดูกับการจัดกิจกรรมในวันที่ หก พฤษภาคม
เขาจะมีการประชุมเจรจาหาบรือกัน
ย้ำว่าไม่มีการชุมนุมแสดงพลังใดนะครับ
ขอให้ทุกคนรอฟังผลการเจรจาที่จะมีขึ้น

เพราะพรุ่งนี้เจรจากับนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรี

ซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้มาเคลียร์เรื่องนี้นะครับ
ส่วนกลางคืนวันพรุ่งนี้หกพฤษภาคม
ก็จะมีการแสดงดนตรีมีนิทัศกาลฉันรักดอยสุเทพ
ที่คุ้มเจ้าบุรีรัฐกลางเมืองเชียงใหม่
ตอนนี้ถ้าใครขับรถผ่านไปผ่านมารอบคู่เมืองนะคุณ
จะเห็นต้นไม้รอบคู่เมืองทุกต้นเลย
ระยะทางกว่า หก กิโลเมตรผูกลิฟตบิ้นสีเขียว

เขามีการเคลื่อนไหวในเรื่องของการติดสัญลักษณ์สีเขียว
และนี่แหละคือคนที่เขาออกมาเรียกร้อง
เครือข่ายเขาก็บอกว่าไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสีเสื้อ
แต่อยากละลายสีเสื้อนี้ด้วยสีเขียว
ให้มันเขียวไปหมดทั้งเมืองเลยนะคะ

ใช่ต้องเป็นพื้นที่อนุรักษ์เป็นพื้นที่ป่านะครับ